ว่า เหล้าเป็นเหตุครับน้าอยากกินเหล้าเหล้าหมดก็เลยใช้หลาน
ไปซื้อหน่อยไปเซ็นเชื่อเขาไว้ก่อนที่ร้านเดี๋ยวค่อยเอา
เงินไปจ่าย หลานก็ไปปรากฏว่าร้านเขาไม่รับเซ็นไม่รับ ค่ะ
เชื่อครับจ่ายสดเท่านั้นน้าตามมาแล้วก็ทะเลาะกันที่ร้าน
กลับมาที่บ้านตั้งวงกินเหล้ากันต่อได้อีกแป๊บหนึ่งท้า
ดวนมีดกัน สุดท้ายน้าโดนแทงตายหลานเนี่ยปั่นจักรยาน เอ้า
หนีแต่ไม่รอดครับโดนจับได้ในที่สุดครับ
อาจจะฟังไม่ค่อยชัดแต่ว่าได้ฟังบางประโยคที่เขาพูด
ประมาณว่าผมกำลังจะไปมอบตัวอยู่แต่ไม่ทันแล้วครับตำรวจ
มารวบตัว ตำรวจสภดงเย็นครับจับกลุ่มตัวนายเทิดทูลหรือว่า
กุ้งคนก่อเหตุใช้มีดแทงน้าตัวเองจนตายเขาหนีไปซ่อน
ตัวอยู่ที่เถียงนาของชาวบ้านจุดนี้ครับห่างจากบ้านของน้า
ริง ๆ เนื่องจากน้าเนี่ยใช้มีดฟันมาที่ผมจนผมเจ็บ สองถึงสาม แผลก็
เลยใช้มีดฟันสวนไปหนึ่งครั้งป้องกันตัวก็ไม่คิดว่าจะทำให้
น้าตายตกใจครับก็เลยปั่นจักรยานหนีมาปมเหตุทะเลาะมาจากเรื่อง
ของเหล้า เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับส่วนผู้ตาย
คือนายเกติชัยหรือว่าในเซียงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นน้าของผู้
ก่อเหตุแผลโดนแทงที่หน้าอกซ้ายครับนอนจมกองเลือด สภาพศพเนี่ย
ก็มีแผลชะกันใกล้ๆกับร่างผู้ตายมีมีดทำครัวตกอยู่ ตาย
อยู่ข้างบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี วันนี้
ครับพี่เคี่ยววิมลวันนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับ
หลานอีกคนของผู้ตายชื่อว่านายมรกตอายุ สามสิบแปด ปี หลานคนนี้อยู่
ในเหตุการณ์ แล้วบอกว่าน้าเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างไม้ทำเฟอร์นิเจอร์
ส่งแล้วกุ้งซึ่งก็เป็นหลานเหมือนกับผมเนี่ยนะมาช่วยงานนา
ได้ประมาณปีกว่าแล้ว เขาทะเลาะกันบ่อยสองคนนี้มีเรื่องระหอง
ระแหงกัน คือน้าเซียงเนี่ยชอบดุด่าในกุ้ง ว่ากินแต่เหล้าไม่ช่วย
งานช่วยการ จากนั้นครับนายมรกฏก็พาทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุอยู่
ตรงกลางระหว่างบ้านของในกุ้งและในเสี่ยงนี่เขาก็ชี้จุดให้
ดู แล้วก็บอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยเมื่อวานนี้สามมิถุนายน
ตัวนายมรกฏมาช่วยต่อไฟฟ้าที่บ้านนาเสียง บ่ายสามโมงในกุ้ง
หลานชายเดินมาเขาบอกว่าน้าช่วยหน่อยไม้ทับมือเป็นแผลเลย
เนี่ย น้าก็เลยช่วยทำแผลให้เอาเหล้าอะครับราดไปที่แผล คงเชื่อ
ว่าน่าจะเป็นการฆ่าเชื้อนะ เขาเชื่อแบบนั้นเสร็จแล้วปั๊บ
ก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกันจนหมดขวด สี่โมงเย็นครับ น้าบอกว่า
กุ้ง ไปซื้อเหล้ามาเพิ่มหน่อยสิกินต่อไปเซ็นร้านเหล้าเอาไว้
ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาเงินไปจ่ายเขาในกุ้งก็หายไปอยู่นานสอง
นานครับ น้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไปนานจังขี่มอเตอร์ไซค์ไปตาม
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับสี่โมงครึ่งไปถึงที่ร้านค้าเห็นใน
กุ้งแล้วในกุ้งหน้าซิดเลยบอกนะซื้อไม่ได้อะร้านเขาไม่ให้
เหล้าไม่ให้เชื่อต้องจ่ายสด น้าโมโหก็เลยทะเลาะกันที่
ร้านก่อน ทะเลาะกันที่ร้านเสร็จปั๊บน้าก็เลยควักเงินจ่ายเอง
แล้วก็ซื้อเหล้ากลับมาครับ อีกครึ่งชั่วโมงผ่านไปห้าโมงเย็น
กลับมาถึงบ้านครับ ทะเลาะกันอีกรอบนึง คราวนี้น้าเซียงเนี่ยไป
หยิบมีดปอกผลไม้แล้วมาท้าทายในกุ้งเฮ้ยเองออกมาเคลียร์
เถียงกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วมีการสู้กันใช้มีดสู้นะครับ
แป๊บเดียวประมาณหนึ่งนาทีจากนั้น น้าตะโกนมาบอกว่าพี่ถูกฟัน
นายมรกฏได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งไปดูครับแล้วพบว่า
อ้าวน้าโดนแทงหายใจแผ่วแล้วอะส่วนตัวในกุ้ง
เห็นหลังไวๆปั่นจักรยานไปนู่นแล้วครับหนีไปแล้ว แล้วสุดท้ายน้าก็ตาย

ฟันฟันปุ๊บอ่าแยกกันแยกกันนะเพื่อนเพื่อนขามไปขามขาม
ข้ามหัวตรงนี้ไปวันนี้เพื่อนเลยตะโกนบอกผมว่าหน้าถูกฟัน
ผมก็เลยแลนแลนมา มาเพิ่นเพิ่นนอนนอนฟุ่มความหนาลงอย่างนี้นะครับ
ผมก็เลยมามาพลิกบึงผมข้างหลังมันบ่โดนฟันนะครับ
ผมเลยพลิกบึงทั้งหนาว่าเราโดนฟันผมเลยไปขอความช่วยเหลือบ้านข้างกัน
เป็นญาติกัน เป็นเป็นแบบจะขาดใจนะครับ แบบเป็นเฮือกสุดท้ายเห็นว่า
แต่ว่ามันมันบ่โดนครับบ่ประมาณนาทีครับเพิ่นก็ไปแล้วเห็นครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของในเซียงผู้ตายนะครับ
จริงความตั้งใจของเขาคือจะปรับปรุงบ้าน
เตรียมเปิดเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ไม้
เป็นอาชีพที่จะรองรับลูกชายเมื่อกลับมาจากต่างประเทศ
แต่ตอนนี้ต้องกลายเป็นพื้นที่จัดงานศพครับ
งานศพจัดขึ้นที่บ้านของเขา

เป็นพี่สาวของนายเซียงเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาบอกว่านะ
กับหลานคู่นี้จริงเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ
แต่ก็ทะเลาะกันบ่อยเรื่องที่หลานไม่ค่อยทำงาน ไม่ค่อยช่วย
และเชื่อว่าถ้าไม่ดื่มเหล้ามันคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก่อนเกิดเหตุครับ สองสาม วันก่อนหน้านั้น
ในเซียงเนี่ยจู่เขาก็ไปใช้หนี้ใช้สินให้กับทุกคนเลยนะ
ญาติพี่น้องแล้วก็บอกว่าจะได้ไม่ติดค้างกัน
ก็ยังเตือนเลยว่าเออเงินที่เหลือน่ะ
เอาไปทำกองทุนชาปนกิจเอาไว้เผื่อหน่อยนะ

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์กระทันหันแบบนี้ครับ

ก็ถือว่าเขาสองคนทำบุญมาแค่นี้
คนหนึ่งตายอีกคนก็ใช้กรรมในคุกครับ
ก็บอกว่าให้เกิดดีถึงสุขซะบ่ให้เป็นห่วงหยัง ลูกเต้านี่เอื้อยสิดูแลต่อ เรือนซานเอื้อยสิ
บ่บ่ให้เป็นห่วงยัง
ให้ไปเกิดหม้องไร่บ่ได้นา นาบ่ได้เฮ็ด
หม้องใดมันสำบายไปโลด
ขณะที่นางบานใจอายุ เจ็ดสิบ ปี
เป็นแม่ของในกุ้งก็คือแม่ของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นพี่สาวของคนตายครับ

เล่าให้ฟังอยู่บ่อยเรื่องที่น้า
ชอบบ่นชอบดุชอบด่า ว่าลูกฉันไม่ทำงานขอเงินแม่ไป
วัน กุ้งเองก็เคยบอกกับแม่แหละว่าแม่สักวันคงทน
ไม่ไหวแล้วแหละคงต้องมีลงไม้ลงมือบ้างแม่ก็ได้แต่
บอกว่าอดทนนะลูกนะถ้าทนไม่ไหวก็ให้เดินออกไปซะ
เพราะว่านี่ก็ลูกนั่นก็น้อง แม่บานใจเนี่ยบอกนะครับ
ว่า เมื่อเช้าไปหาลูกชายที่โรงพักสพดงเย็นแต่ว่าไป
ไม่ทันตำรวจนำตัวลูกชายไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดร
ธานีแล้ว ลองฟังคุณแม่นะครับ
นี่ก็อ้ายน้อง อบรมใจกันละฮักกัน แย่อ้ายน้องก็บ่มีไผเขาก็ว่าแต่เท่านี้ อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยครับเป็นเจ้าของร้านขายของนะฮะบอก
ว่าทั้งสองคนมาเจอกันที่ร้านจริงๆในกุ้งเนี่ยมาเซ็นเหล้า
ขาวหนึ่งขวดโดยให้ลงชื่อในเซียงแต่ร้านปฏิเสธเพราะว่า

มักจะจ่ายเงินสดไม่เคยเซ็นค่าเหล้าไม่เคยเชื่อไว้ที่
ร้าน ก็เลยยังไม่ไว้ใจไงเอ๊ะในเซียงเขาให้มาซื้อจริงหรือ
เปล่าแป๊บเดียวในเซียงขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วก็ทะเลาะกัน
ที่หน้าร้าน นี่นะแล้วก็สาธิตให้ดูว่าก็แค่ทะเลาะกันนะไม่ได้มา
ตีกันถึงในร้านนะไม่ได้มีการลงไม้ลงมือกันด้วย อาจจะเหมือน
ทำท่ากันจะใส่กันก็แค่นั้นเอง จากนั้นสองคนก็แยกย้ายใน
เซียนก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่หมู่บ้านห่างจากร้านประมาณ
สักกิโลกว่าครับ ส่วนในกุ้งเนี่ยขี่รถไปงานศพหมู่บ้านอื่น
ก่อนจะกลับเข้าบ้านอันนี้คือที่เจ้าของร้านเขารู้นะครับ

ส่วนเรื่องของทางคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหาในกุ้งทำ
ร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เสียชีวิตโดยไม่เจตนาแล้ว
ก็นำตัวฝากขังเรือนจำจังหวัดอุดรธานีแล้ว